เมื่อวานนี้มีเหตุการณ์นะครับที่ผู้ชายคนหนึ่งอยู่ในฐานะพี่ชายนะครับ
แจ้งตำรวจสพตาคลีที่นครสวรรค์
บอกว่าน้องชายของเขาหายตัวไปนะครับ
คาดว่าน้องชายของเขาน่าจะถูกฆ่าจนเสียชีวิต
แล้วก็เอาศพไปโยนทิ้งที่สระน้ำ

เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้องมาที่สระน้ำแห่งนี้
เพื่อมาค้นหาว่าคนตายอยู่ในสระน้ำนี้หรือเปล่า
ตามการที่ผู้ชายคนนี้ได้แจ้งความไว้นะครับ
ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ก็มาทำการค้นหาบริเวณทุ่งนา
แล้วก็บริเวณสระน้ำแห่งนี้นะครับ
ในพื้นที่อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์
หลังจากที่มีการค้นหาพบศพครับ
พบศพในสระน้ำจริงนะครับ
เป็นศพของนายอุดมฉัดเทหรือว่าบี้อายุ สี่สิบห้า ปี
สภาพศพก็ยังใส่เสื้อยืดกีฬาสีเหลืองกางเกงขาสั้นสีน้ำเงิน
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบสภาพศพครับ
ก็พบว่าบริเวณท้ายถอยมีบาดแผลมีร่องรอย
คล้ายกับถูกทุบตีด้วยของแข็ง
แล้วก็ลำคอมีรอยคล้ายกับถูกเชือกรัดนะครับ
อกจากนี้นะครับยังมีบาดแผลตามร่างกาย
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปพบศพเมื่อวานี้คาดว่าน่าจะเสียชีวิตจมน้ำจมท่าตรงนี้

ก็เลยมีการตรวจสอบที่เกิดเหตุโดยละเอียด
แล้วก็นำศพส่งโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ชนะสูตร
หาสาเหตุการเสียชีวิตต่อไปนะครับ
ซึ่งตัวของพี่ชายที่มาแจ้งความเอาไว้ว่าน้องชายหาย
แล้วก็ตัวชาวบ้านเองนะครับ
ก็ได้ให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
บอกว่าผู้ต้องสงสัยน่าจะมีสองราย
มีความสนิทสนมกับผู้ตาย
แล้วก็มักจะเดินทางไปมาหาสู่กับผู้ตายอยู่บ่อยครั้ง
แล้วก็ทั้งผู้ตายแล้วก็ผู้ต้องสงสัยทั้งสองราย
มีพฤติกรรมชอบเสพยาเสพติด
แต่จริงแล้วมีผู้ต้องสงสัยรายหนึ่งนะครับ
มักจะเป็นไม้เบื่อไม้เมากับผู้ตาย
แล้วก็มักจะชอบทะเลาะชกต่อยกับผู้ตายเป็นประจำเลย
เวลาที่มาเจอหน้าเจอตากันก็จะทะเลาะกันทุกครั้ง

ว่าเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาคือวันเสาร์ที่สิบสามมิถุนายน
ชาวบ้านเห็นทั้งคู่กอดคอกันไป
ไปเดินแถวบริเวณสระน้ำในทุ่งนาแห่งนี้
จากนั้นนะครับก็หายตัวไป
แล้วก็ตัวพี่ชายผู้เสียชีวิตก็ไปแจ้งความแล้วครับ
พี่ชายผู้เสียชีวิตนะฮะแจ้งความว่านายอุดมฉัดเทหรือว่าบี้น้องชายหายไป
แล้วก็ชาวบ้านได้แจ้งเบาะแสถึงผู้ต้องสงสัยสองราย
ทีนี้ครับชุดสืบสวนของสพตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ก็สืบสวนต่อเนื่อง
จนมีพยานหลักฐานชัดเจนนะครับแล้วก็ได้เข้าจับกลุ่มตัวนายอาธรณ์คำงามหรือว่าอึ่งอายุ สามสิบห้า ปี
ซึ่งนายอึ่งคนนี้แหละที่ชาวบ้านบอกเป็นไม้เบื่อไม้เมากับผู้ตาย
ก็คือเป็นไม้เบื่อไม้เมากับนายอุดมแต่เหตุฉะไหนเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
จึงพานายอุดมไปกอดคอแล้วก็เดินเล่นแถวบริเวณสระน้ำนะครับ แล้วก็อีกคนนึงนะครับก็คือ
นายประธานเมฆช้างหรือว่าเออายุ ยี่สิบเก้า ปี ซึ่งตำรวจก็มีการสอบสวนจนทราบว่านายเอเนี่ยก็น่าจะเป็นผู้ร่วมก่อเหตุ
ทีนี้ครับเข้าจับกลุ่มตามหมายจับของศาลจังหวัดนครสวรรค์
ในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ
นายอาธรณ์หรืออึ่งซึ่งเป็นผู้ต้องหาบรายแรก
รับสาภาพนะครับว่าก่อนเกิดเหตุเขาได้เสพยาบ้าจนเมา
และทีนี้ฮะก็เลยคิดคิดอุบายออกมา
อุบายที่จะชวนนายอุดมผู้ตายออกมาจากบ้านพัก
ช่วงห้าโมงเย็นของวันเสาร์ที่สิบสามมิถุนายนนะครับ
ตอนนั้นนายอาธรณ์เองก็ชวนนายประธานมาเป็นเพื่อนด้วย
ตอนชวนไม่ได้บอกนะว่าจะไปทำอะไรกับนายอุดมผู้ตาย
แต่แค่ชวนนายประธานมาเดินเล่นเป็นเพื่อน
แล้วนายอาธรณ์ถือท่อแป๊บยาวประมาณหนึ่งเมตรไปด้วยนะครับ
กอดคอกันไปไปถึงบริเวณสระน้ำหลังโรงศรี
จากนั้นนายอาธรณ์เนี่ยนะฮะใช้เหล็กแป๊บที่เขาถือมาเนี่ย
หวดไปที่ท้ายถอยของนายอุดมทันทีจนนายอุดมล้มแน่นิ่งไป
แล้วก็นายอาธรณ์คิดว่านายอุดมเสียชีวิตแล้ว
ก็เลยชวนนายประธานซึ่งเมื่อกี้ไปล่อลวงมานะคุณนะ
ล่อลวงนายประธานมาให้มาเดินเล่นเป็นเพื่อน
ซึ่งนายประธานก็ยืนยันบอกเขาไม่รู้เลย
ว่านายอาธรณ์จะเป็นคนก่อเหตุเอาท่อนเหล็กทุบตีนายอุดมจนเสียชีวิต
แต่พอมาอยู่ตรงนี้แล้วทำอะไรไม่ได้
ก็ต้องช่วยนายอาธรณ์นำศพของนายอุดมไปทิ้งในสระน้ำนะครับ
นายประธานนะฮะก็ยืนยันกับตำรวจว่าผม ไม่ได้ร่วมทำร้ายร่างกายผู้เสียชีวิต
และผมก็ถูกนายอาธรณ์ล่อลวงมาเหมือนกันนะครับ
แต่ทีนี้ตำรวจก็ต้องสอบสวนอย่างเข้มงวดแล้วก็ควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้งสองรายเอาไว้ก่อน
นำตัวมาทำแผนประกอบคำรับสาภาพอย่างที่เกิดเหตุนะครับ
ทีนี้ครับย้อนไปถึงนายอุดรฉัดเทซึ่งเป็นพี่ชายของผู้เสียชีวิตนะครับ
ก็เปิดเผยบอกว่าช่วงเย็นของวันเสาร์ มีคนเห็นนายอาธรณ์ผู้ก่อเหตุ
มาเรียกน้องชายของเขาออกไปจากบ้าน ทั้ง
ทั้งที่จริงแล้วสองคนก็ไม่ค่อยจะถูกกันอยู่แล้วนะ
คือตัวของนายอาธรณ์มักจะชอบทำร้ายนายอุดมผู้เสียชีวิตมาโดยตลอดเลยนะครับ
บางทีเดินมาที่บ้านของนายอุดมเรียกนายอุดมออกมาจากบ้าน
แล้วก็ทุบตีทำร้ายร่างกายนายอุดมหน้าตาเฉยเลย
สงสัยว่านายอาธรณ์เนี่ยเวลาที่มาที่บ้านของนายอุดมเนี่ย
ก็มักจะมีอาการเมายามาด้วยทุกครั้ง
แล้วก็ไม่รู้เลยนะว่าทั้งสองคนคือมีเรื่องบาดหมางใจอะไรกันมาก่อน
แต่นายอาธรณ์ชอบแสดงพฤติกรรมแบบนั้นมาข่มขู่แล้วก็มาทำร้ายร่างกายน้องชายของเขานะครับ
เขาบอกว่าก็เคยแจ้งตำรวจเป็นสิบสิบครั้งแล้ว
แล้วก็ไม่เชื่อว่าครั้งนี้นายอาธรณ์จะมาก่อเหตุกับน้องชายถึงขนาดฆ่าน้องชาย ใช่
จริงถ้าเกิดว่าย้อนไปก่อนหน้านี้คือเขาสนิทกันนะ
เป็นเพื่อนสนิทที่ไปมาหาสู่เพราะบ้านอยู่ใกล้กันไง
แต่พอมาช่วงหลังเนี่ยนะคะคือตัวผู้ตายเองเขาก็ไปเตือน
ไปเตือนนายอาธรณ์เรื่องเกี่ยวกับยาเสพติด
บอกว่าอย่าไปยุ่งเลยเกี่ยวกับยาเสพติดเดี๋ยวจะโดนตำรวจจับเข้าสักวัน
แต่นายอาธรณ์ก็ยังเสพยาติดยาอยู่อย่างนั้น
แล้วนี่แหละค่ะมันก็เลยเป็นปมของความบาดหมางก็เลยไม่พอใจกัน
แล้วก็เลยทำให้นายอาธรณ์มาไล่ทำร้ายร่างกายนายอุดมคือเจอที่ไหน
ต้องลงมือทำร้ายตลอดแล้วก็คราวนี้พอมาเตือนเรื่องยาเสพติดอีกก็หมั่นไส้

คำนี้คือผู้ก่อเหตุคือนายอาธรณ์บอกว่าก็หมั่นไส้
หมั่นไส้นายอุดมก็เลยลวงไปฆ่าซะเลยนะฮะ
ชาวบ้านก็แปลกใจไงวันเสาร์ที่ผ่านมา
ทำไมเดินกอดคอกันไปตรงนั้น
ก็ก่อนหน้านี้เห็นมีเรื่องบาดหมางกันแต่กอดคอไปที่สระน้ำทำไมนะครับ
คุณผู้ชมฮะตำรวจก็ตรวจปัสสาวะของผู้ต้องหาทั้งสองคน
ทั้งของนายอาธรณ์และนายประธานเลย
พบว่าปัสสาวะเป็นสีม่วงนะครับมีสารเสพติดในร่างกาย

ว่าข้อหาเสพยาเสพติดเพิ่มเติม
จากข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาแล้วนะฮะ